ไปต่อกันที่วงการเพลงกันบ้างค่ะกับศิลปินวงไม้ที่ตอนนี้นะคะเขาปล่อยซิงเกิลใหม่ออกมาค่ะ
ก็ปริ่มปลื้มสุดเลยเพราะว่าได้รับกระแสตอบรับที่ดี
เข้าสู่เดือนธันวาคมเดือนสุดท้ายปลายปีกันแล้วนะคะ
หลายคนค่ะก็คงจะเริ่มนับถอยหลังเตรียมฉลองปีใหม่กันอย่างคึกคัก
ก็ขอประเดิมเข้ามาสวัสดีปีใหม่กันถึงไทยรัฐทีวีเลยค่ะ
พร้อมมีข่าวน่ายินดีมาให้แฟนได้เฮกันด้วยค่ะ
หลังจากที่พวกเขานั้นปล่อยซิงเกิ้ลใหม่จากอัลบั้มชุดที่ สี่
ก็ได้รับกระแสตอบรับจากกลุ่มแฟนเพลงเป็นอย่างดีเลย
ทำให้เพลงนี้นะคะกลายเป็นเพลงฮิตค่ะ
รวมถึงมีแฟนเข้าไปฟังจนตอนนี้นะคะ
ยูทูปนั้นทะลุสี่สิบล้านวิว
ภายในระยะเวลาไม่นานด้วยค่ะ
งานนี้สมาชิกวงมายทุกคนก็เผยว่าเป็นปลื้มแบบสุด
อยากจะขอบคุณแฟนเพลงที่สนับสนุนมาโดยตลอด
พร้อมบอกข่าวดีด้วยว่าเตรียมมีซิงเกิ้ลใหม่
แล้วก็อาจจะมีเซอร์ไพรส์จัดคอนเสิร์ตใหญ่
มาเอาใจแฟนเป็นการตอบแทนกันด้วยค่ะ

ซิงเกิลของเราก็ชื่อเพลงว่าไซโยนาระนะครับ ซึ่งเป็นซิงเกิลแรกของอัลบั้มที่ สี่ ของเรานะครับ อัลบั้ม โฟร์ นะครับ ตอนนี้ก็ออกมาได้ประมาณ สอง เดือนกว่า
แล้วนะครับก็ไปที่ สี่สิบ กว่าล้านวิวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับใน YouTube ก็ขอบคุณแฟนๆทุกๆคนนะครับขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกๆคนนะครับที่ทำให้เพลงนี้ประสบความสำเร็จได้อย่างล้นหลาม แล้วก็เกินความคาดหมายขนาดนี้นะครับเราเราหายไปจากการปล่อยเพลงใหม่ค่อนข้างนานครับแล้วก็แฟนๆเราก็ค่อนข้างจะรอคอยประมาณหนึ่งพอสมควรแล้วก็พอเพลงนี้ออกมาเนี่ยมันก็ครบอยู่กับช่วงเวลาที่มันพอดี
แล้วก็เนื้อหาของเพลงก็ไม่ได้ฟังยากจนเกินไปแล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันก็เป็นความแปลกใหม่ของพวกเราที่
ได้เอาการการแรปเข้ามา
ฮิปฮอปเข้ามาสู่เพลงของเราอย่างแบบเต็มตัวนะครับ
เหมาะกับการเอาไปแชร์ต่อไปเล่าต่อให้เพื่อนฟังปากต่อปาก
คือเราเรายิ่งยิ่งอยู่ในวงการนี้มานานเข้านานเข้า
การรักษามาตรฐานเป็นสิ่งสำคัญที่สุดนะครับ
ก็อยากทำให้ทุกคนไม่ผิดหวังกับงานของเรา
แน่นอนว่าไม่ใช่แค่ซิงเกิ้ลใหม่แน่นอนจะมีงานใหม่ๆของเรา

ซิงเกิ้ลใหม่ได้การตอบรับเป็นอย่างดีเลยค่ะ
ส่วนความบันเทิงอื่นนั้นสามารถตามต่อได้ในรายการพาเหรดบันเทิงคืนนี้นะคะ